คลิปนี้ถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียลอยู่นะคะ
เป็นกรณีพนักงานรักษาความปลอดภัย
ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
รุมทำร้ายร่างกายชายเร่ร่อนที่ไปนอนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ

เขาพยายามไปห้ามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

แต่ก็โดนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด่ากลับไปด้วย
ทีนี้คลิปนี้ก็คือมีหนึ่งในคนขับรถตุ๊ก

เนี่ยค่ะก็ถูกโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

ทำไมถึงขั้นต้องไปทำร้ายชายเร่ร่อน
ที่เขาไปนอนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงขนาดนั้นน่ะ

แล้วก็มีข้อความบอกว่ารอปภโหด

หน้ารถไฟหัวลำโพงต่อหน้าต่อตาตำรวจและคนจำนวนมากไร้มนุษยธรรม
ก็ในคลิปจะเห็นนะคะว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำกำลังล้มกลิ้งอยู่กับพื้น
แล้วก็มีรอปภสองคนจับลุกขึ้นมา
มีสองคลิปนะคะอีกอันหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันระหว่างกลุ่มรปภกับกลุ่มคนขับรถตุ๊ก
พยายามเข้าไปห้ามแล้วก็ไปต่อว่ากลุ่มรอปภที่ไปทำร้ายร่างกายชายเร่ร่อนคนนี้
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคุณผู้ชม
คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ
ไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไปคุยกับกลุ่มคนขับรถตุ๊ก
จอดเรียงคิวรอผู้โดยสารอยู่หน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงอะค่ะ
นี่ค่ะ นักข่าวของเราได้ไปคุยกับนายอนนท์ชมพูวงอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขับรถตุ๊กและนายอนนท์เป็นคนถ่ายคลิปด้วยนะคะ
เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุการณ์ในคลิปนี้
เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ สามสิบ พฤศจิกายน
เขากำลังรอรับผู้โดยสารอยู่หันไปเห็นว่าคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเขาก็รีบวิ่งเข้าไปดู
เห็นกลุ่มรอปภกำลังรุมกระทืบคุณลุงเร่ร่อนที่กำลังนอนอยู่
ทั้งเตะทั้งต่อย จนคนเร่ร่อนคนนี้หน้าเต็มไปด้วยเลือดสะบักสะบอมเลยนะคะ ครับ
อานนท์บอกเห็นแล้วทนไม่ไหวจริงก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ส่วนเพื่อนที่ขับรถตุ๊กแล้วเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปห้าม
ต่อว่ากลุ่มรอปภแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
แต่กลุ่มรอปภดูเหมือนว่าไม่กลัวเลยอะค่ะ
ยังว่าคนที่เข้าไปห้ามด้วยอะ จนทำให้รปภ.ครับกับกลุ่มคนขับรถตุ๊กๆ
ที่เขาพยายามเข้าไปห้ามเนี่ยเหมือนกับทะเลาะกันไปด้วยอะ
มีปากเสียงกันไปด้วยนะคะสาเหตุก็คือรปภเข้าไปปลุก
ลุงเร่ร่อนคนนี้ให้ไปนอนที่อื่นแต่ลุงไม่ไป ก็เลยทำร้ายกันแบบนี้อะค่ะ ครับ
ลุงเร่ร่อนที่ถูกทำร้ายนายอนนท์บอกว่าก็เห็นว่ามานอน
อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงมานานเป็นปีแล้วนะ
แต่เป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่องแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ภาพที่เกิดขึ้นคือเห็นแล้วทนไม่ไหวจริงๆสงสารลุงคนนี้มาก
ก็เลยถ่ายภาพเอาไว้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
เพราะมองว่ารอปภทำรุนแรงเกินไปอะค่ะ
รอปภมาประมาณ สามสี่ คน มารุมแกผมก็วิ่งตามมาดูนะว่าเป็นอะไร
ครับเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเขาก็นอนกินอยู่ที่นี่ครับจะให้เขาทำไง
แล้ว ปลูกยากปลูกเย็นยังไงก็ต้องไม่ต้อง เตะต้องต่อยอย่างเงี้ยครับ
นี่คือในมุมของคนขับตุ๊กที่เขาเห็นเหตุการณ์

ก็ต้องไปถามในมุมของรอปภด้วย
ว่าทำไมต้องโอ้โหถึงขั้นไปทำร้ายร่างกาย
ลุงเร่ร่อนที่ไปนอนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงขนาดนั้น
แล้วไม่ใช่ออกมาคนเดียวนะฮะ รปภหลายคนด้วยนะ ใช่ เป็นกลุ่มรปภค่ะ เราได้ไปคุยกับนาย
ชระพวงทองอายุสี่สิบสองปี
รปภเสื้อสีขาวที่อยู่ในคลิปนะคะคนนี้นะคะเป็นหัวหน้ารปภค่ะเขายอมรับว่าทำร้ายชายเร่ร่อนตามคลิปจริงๆแต่ไม่ได้รุมกระทืบแต่ตัวเขาอะทำคนเดียว ไม่ได้เป็นการรุม ที่ไปเตะไปต่อยลุงเร่ร่อนยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุ ครับ อืม
เบียบเรียบร้อยรปภเขาอ้างแบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่าลุงคนนี้มานอนบ่อยนอนประจำก่อนที่จะไปทำร้ายเนี่ยไปปลุกแล้วปลุกให้ลุงตื่นแต่ลุงไม่ยอมตื่น แล้วก็ลุงเนี่ยพอลุกขึ้นมากระชากสร้อยทองของเขา ครับ
จนสร้อยขาด ตรงนี้ล่ะเขาเลยโมโห ครับ
ฉุนหนักมากเลยทั้งเตะทั้งต่อยลุงเร่ร่อนนะคะ ที่ผมทำไปเนี่ย
ผมปลุกเขาก็กระชากสร้อยผมนะครับสร้อยผมขาดหมด
ผมแจ้งความไว้ที่สน ก็สอนผมก็ต่อยผมทะเลาะกันกับผมผมก็ต่อย
ซึ่งทีนี้ก็ลูกน้องผมมาหลายคนก็รวมกันแบบล้อมกันนะนะแต่ไม่ได้ทำอะไรผมคนเดียวครับที่ทำเขา
พี่ยอมรับนะว่ามีการต่อยลงไม้ลง ต่อยครับผมต่อยครับลงไม้ลงมือ
เพราะเขาทำผมก่อนครับ ครับขาดหมดมีหลักฐาน ยืนยันว่าพี่เขากระชากสร้อย
ผมไปเปลี่ยนผมมีหลักฐานหมดบุคคลเร่ร่อน
แล้วก็คนที่จรจัดที่มานอนมาอยู่กินที่หัวลำโพงเนี่ยนะครับ
เยอะมากนะฮะมาพักไม่พอแล้วก็มากินมานอนเหม็นเกลือดนะครับ
ผมเก็บรายงานทุกวันคือมันเป็นภาพพจน์ของของสถานีหัวลำโพง
ผมก็พยายามให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มีความสะอาดสะอ้านนะครับ
ถ้าจะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นคนเร่ร่อนไปนอน

โทรศัพท์ไปแจ้งไปบอกเจ้าหน้าที่อะให้เข้ามาดูแล
พาเข้าไปบำบัดรักษาอะไรก็ว่าไป
แต่ไม่ใช่ต้องมาทำร้ายกัน นะคะ

พันธุ์ตำรวจโททรงกรดพัฒนวราพรรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์
ก็บอกว่านายวัชระรอปภคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายลุงเร่ร่อนจริง
เพราะลุงจะทำร้ายก่อนก็เลยต่อสู้กันในเบื้องต้น

ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าเข้าข่ายมีความผิด
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

แต่ว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นเหมือนกับว่าไม่มีการติดใจเอาความอะไรกัน
แต่ตำรวจบอกว่าการทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญาที่ยอมความกันไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นพยานทุกคนตรงนั้นเลย
รวบรวมสำนวนส่งดำเนินคดีต่อไป
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีกันเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนคนเร่ร่อนเนี่ยก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มา

ถ้าเกิดอย่างที่รอปภบอกจริงว่าคนเร่ร่อนมีเป็นสองร้อยกว่าคน
แล้วคุณจะไปนั่งไล่เขาแบบสองร้อยกว่าคนอย่างนี้

ต้องทำกันทั้งระบบเลย นะครับ ใช่ ใช่นะคะ